เคมีดิฉันเรียกว่าแก๊สน้ำตาก็แล้วกันนะคะ
จากแล็บที่ทางผู้ชุมนุมเก็บตัวอย่างไป
แล้วก็แล็บของอาจารย์อาจารย์ออสวีรชัยเนี่ยนะคะได้มีการตรวจออกมา
มันพบมันพบสารที่เข้ารักษณะเป็นแก๊สน้ำตาทั้งหมดสี่ตัว

คำถามคือว่าสัดส่วนการผสมเนี่ย
เป็นการผสมที่หน้างานในรถบนรถ
หรือว่าเป็นการผสมแบบเตรียมมาก่อนอยู่แล้วคะ
เป็นการผสมด้วยระบบของรถนะครับซึ่งซึ่งระบ
เป็น ระบบที่ใช้ตามมาตรฐานสากล
ไม่ใช่ว่านึกเราอยากจะผสมเท่าไหร่เนี่ยเราก็ผสมไปตามนั้น
บริษัทผู้ผลิตนะครับ ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานสากล
ครับแล้วก็ได้ขายไปทั่วโลก

ค่ะท่านรองค่ะขอละเอียดนิดเดียวขอแทรกท่านนิดเดียวค่ะ
มีเห็นการมีการเท สารเคมีอาจจะเรียกว่าสารหรืออะไรก็แล้วแต่ลงไป
ดิฉันก็เลยถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
คือรถคันที่ใช้น้ำซึ่งผสมสารเคมีเหล่านี้เนี่ย
คือมาแบบผสมแล้วแล้วค่อยวิ่งมาที่เกิดเหตุ
หรือว่ามาแล้วมาเทสารเคมีต่างเหล่านี้
ในที่เกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่หน้างานคะ
มันมีการผสมมา ในระบบอยู่แล้วครับ
สมเสร็จตั้งแต่ก่อนที่รถจะเคลื่อนมาถึงจุดเกิดเหตุเหรอคะท่าน
การผสมนะครับผสมด้วยระบบระบบของรถนะฮะ อ่า
เนี่ยจะเป็นผู้ผสมเองครับ อ่าก็แต่ทีนี้ปริมาณล่ะคะ
ท่านปริมาณปริมาณเนี่ยคือ เชิญค่ะ
ทำการผสมให้เสร็จเรียบร้อยครับ
ทีนี้ในส่วนของการใช้สารเคมี
เรียนขอความรู้เป็นการขอความรู้แล้วกันนะคะ
คืออาจารย์ออสบอกว่ามันสกัดออกมาแล้วมันมีห้าตัวหลัก
ตัวหนึ่งเป็นตัวทำละลายอีกสี่ตัวเนี่ยมีฤทธิ์เหมือนกัน
คือเป็นสารเคมีแก๊สน้ำตาเนี่ยนะคะ
คือตามปกติแล้วเนี่ยเขาต้องให้ใช้สี่ตัวนี้พร้อมกันเหรอคะ
หรือว่าตัวใดตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็พอแล้วคะท่าน

มันเป็นระบบที่ทางบริษัทผู้ผลิตนะครับได้ทำการวิจัย
แล้วก็ใช้ตามมาตรฐานสากล
ครับเวลาเนี่ยนำน้ำแล้วก็สารเคมีใส่เข้าไปในระบบ
ปุ๊บเนี่ยระบบก็จะทำการผสมให้เรา
แล้วก็ฉีกมาผ่านระบบ เท่านั้นครับ ค่ะ
คือเขาก็ กำหนดมาเลยว่าต้องมีจำนวนสารเคมี ใช่ครับ
ที่เป็นแก๊สน้ำตากี่ตัวในการใช้ในแต่ละครั้งเหรอคะ

คือถ้าเราย้อนกลับไปสองครั้งที่มีการใช้ลักษณะการฉีด
เอางี้เดี๋ยวฉันตัดครั้งครั้งที่สองทิ้ง
ไปครั้งวันที่ปฐุมวันค่ะ
คือถ้าดูจากความเข้มข้นแล้วก็อาการของคนที่โดนเนี่ยมัน
มีความต่างกันเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าสารเคมีที่ใช้
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนตัวสารเคมีหรือปริมาณสารเคมี
ของสองครั้งไม่เท่ากันเหรอคะ
เอ่อเท่ากันหมดนะครับ
เพราะว่าการผสมสารเคมีเนี่ยระบบเป็นคนทำหมดเลยนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่แค่เติมแค่นั้นเอง
ส่วนการ เนี่ยเป็นไปตาม ที่ระบบ ระบบที่ตั้งไว้ ครับ
ที่จะเพิ่มว่ามากขึ้นน้อยลงไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันเป็นไปตามระบบที่ทางบริษัทเนี่ย
ตั้งไว้ปริมาณ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านคำตอบของท่านรองคือว่า

หรือว่าที่เกียรติกายวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
ครับคือจริงแล้วเนี่ย การโดนสารเคมีเนี่ย

เข้าใจค่ะ ถ้าเป็นอะไรก็เป็นด้วยกันอยู่เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ ฝ่ายด้วยเพราะว่า
ละอองที่ลงมาเนี่ยลงมาที่เรามากกว่า

แต่จริงแล้วอยากคุยกับท่านประเด็นนี้ละเอียดกว่านี้นะคะ
คือประเด็นผู้ชายเสื้อกันฝนสีชมพูแล้วก็มีประเด็นว่าเป็นเป็นมือปืนเนี่ยนะคะ
ตกลงแล้วตำรวจสรุปยังไงคะ
ก็ตอนนี้เป็นรายละเอียดในสำนวนการสอบสวน
แต่เท่าที่เราเห็น ปรากฏภาพตามสื่อนะครับ
ก็พี่น้องประชาชนก็เห็นแล้วว่า
คนที่ใส่ชุดสีชมพูเนี่ยอยู่ในกลุ่ม กาดของผู้ชุมนุม นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้พอเข้า ค่ะ เรา

เรียนถามแล้วก็ท่านรองตอบแค่ไหนแค่นั้นนะคะ
คือในเสื้อชมพูที่เอามาใช้กันในโซเชียลมีเดียมันมีมันมันเหมือนมีอยู่สองคน

มอะทีนี้เรียนถามในกรณีในกรณีคนที่น่าจะชัดที่สุด
แล้วคาดว่าน่าจะเป็นมือยิงนะคะที่ที่ท่านรองให้สัมภาษณ์
กับนักข่าวว่าอยู่ทางฝั่งราศดรเนี่ยนะคะคำถามคือ
ผู้ชายคนนั้นตำรวจรู้ตัวแล้วสอบเขาแล้วหรือยังคะ
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวอยู่ครับ อ่าทีนี้ถ้าถ้าท่าน
ลองดูจากภาพเนี่ยในมือเขาถืออะไรคะ
จะเห็นกันแต่ในในภาพเป็นทุกคนเห็นตามนั้นอยู่แล้ว
นะครับค่ะในมือเขาถืออาวุธอะไรคะก็คงเป็นเป็นเป็น
เป็นรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนนะฮะก็
ออนุญาต สงวนเอาไว้สักนิดหนึ่งแล้วกัน ได้ค่ะได้ค่ะท่าน
ตอนนี้พยานหลักฐานได้เข้าเข้าสู่สำนวนการสอบสวนแล้ว ค่ะมี
มีพยานที่มีพยานที่ได้ยินเสียงปืนหรือว่าเสียง
อาวุธหรือได้ยินเสียงอะไรตามท่าที่เขาทำไหมคะ ก็
อย่างเรียนคุณจอมขวัญแล้วนะครับคือตอนนี้อย่างที่
เราเราได้ตั้งแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนใคร
ที่มีพยานหลักฐานนะครับและสามารถที่นำสู่เข้า
สำนวนการสอบสวนพอเข้าสู่ระบบการสอบสวนเนี่ย
การสอบสวนจะเป็นความลับนะครับ ค่ะ เราจะไม่สามารถที่จะ
เปิดเผยได้ ค่ะงั้นเรียนเรียน เรียนเรียนไม่ถามถึงเขาแล้ว
นะคะขอขอคำถามสุดท้ายนิดเดียวค่ะท่านรองเวลา
หมดแล้วก็คือว่าถ้าท่านั้นคือท่าของคนที่ถืออาวุธ
คาดว่าเป็นคนก่อเหตุนะคะคำถามคือจังหวะนั้น
มีผู้บาดเจ็บแสดงตัวหรือยังคะ เอ่อก็คงจะต้องเข้า
คำถามเดียวกันนะครับว่าตอนนี้มันเข้าสู่ระบบ
การสอบสวนแล้วนะครับก็เดี๋ยวคงคงเอ่อเพื่อผล
การสอบสวนเป็นประการใดก็คงจะ สามารถเปิด
เผยได้เท่าที่เปิดเผยได้ ครับผม ได้ค่ะ ได้ค่ะ